คุณผู้ชมคะคดีแพะหลังส้ม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังตามให้ต่อ
อย่างที่บอกเราจะตามให้จนสุดทางเลยนะคะ
มาถึงณวันนี้อยู่ในช่วงของการขอรับเงินเยียวยา
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือกระทรวงยุติธรรม
รวมไปถึงทางตำรวจบอกว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือเยียวยาให้ด้วย
เรื่องนี้ก็นับตั้งแต่ภรรยาของนายพิชิตเชิดธรรมเนี่ยนะคะ
ร่วมกับทนายความเขาร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางไทยรัฐมานะคะ
ว่านายพิชิตรับจ้างขนส้มแล้วก็ในรังส้มไปเจอยาบ้าห้าหมื่นสองพันเมตร
พอแจ้งตำรวจสพคลองหลวงปฐุมธานีตำรวจจับนายพิชิตดำเนินคดี
ข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ทีนี้ค่ะตัวภรรยาของนายพิชิตก็เลยร้องขอความเป็นธรรม
ทนายความก็บอกว่าถ้ารักษณะของนายพิชิตเนี่ยตำรวจควรจะกันตัวไว้เป็นพยาน
ไม่ใช่แจ้งความดำเนินคดีเพราะว่าตัวคนที่เป็นเจ้าของยาเสพติดจริง
ก็มีการขยายผลจนรู้ตัวว่าเป็นใครเขาก็รับสารภาพ
แล้วเขาก็อยู่ในเรือนจำแล้วด้วย สุดท้ายนะคะก็ไปร้องผ่านสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ให้ทางตำรวจภาคหนึ่งรื้อสำนวนขึ้นมาใหม่ตั้งคณะกรรมการสอบ
สุดท้ายยื่นเรื่องไปยังศาลตำรวจภูทรภาคหนึ่งยื่นเรื่องไปว่า
สรุปแล้วนายพิชิตไม่ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดขอให้สารปล่อยตัวออกมาเนี่ยค่ะ
ก็เป็นภาพที่นายพิชิตได้รับการปล่อยตัวออกมาเมื่อยี่สิบเก้าพฤษภาคม
ซึ่งเป็นการฝากขังในชั้นพนักงานสอบสวนฝากขังไปสองผลัดเดือนหนึ่ง
ก็อายุสามสิบเก้านะฮะมีลูกสองคนฮะคนหนึ่งก็ขวบกว่าอีกคน
เอ็ด ขวบ เมื่อ วานตำรวจสภ.ใช่ ค่ะ คลองหลวงบอกว่าความจริงแล้วเขาก็ทำคดีอยู่นั่นแหละ
ที่สุดแล้วถ้าจะต้องส่งฟ้องอายการเนี่ยก็คงจะกันตัวนายพิชิตออกมาอยู่แล้วแหละ
ไม่ใช่เป็นผู้ต้องหาเพียงแต่ว่าขั้นตอนมันยังไปไม่ถึง
แต่ครอบครัวบอกโอ้โหระหว่างนี้เขาก็ลำบากเขาก็อยู่ไม่ได้

ใช่ค่ะเพราะว่าระหว่างถูกฝากขังในชั้นพนักงานสอบสวน
ครอบครัวไม่มีเงินประกันตัวออกมาสู้คดีไงคะ
ก็เลยต้องอยู่ในเรือนจำไปแต่สุดท้ายได้รับการปล่อยตัวออกมา
แต่ว่าทางกระทรวงยุติธรรมบอกว่าลักษณะนี้การปล่อยตัวออกมาแบบนี้
ไม่ได้ถือว่าเป็นจำเลยเพราะว่าได้รับการปล่อยตัวออกมา
เพราะตำรวจบอกว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
ดังนั้นการช่วยเหลือเยียวยาจะเป็นอย่างไร
ก็ต้องรอขั้นตอนหลังจากนี้ไปเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ
ทนายวรกรที่เข้ามาช่วยเหลือในคดีนี้นะคะ
ก็พาทั้งนายพิชิตพาทั้งภรรยา
ไปพบนายธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
ไปขอบคุณที่ช่วยเหลือคดีนี้ให้ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็หารือกับรองประหลัดนะคะ
ว่าการถูกคุมขังในเรือนจำของนายพิชิตในลักษณะแบบนี้
จะเข้าหลักเกณฑ์การขอรับเงินเยียวยาได้หรือไม่อย่างไร
ทันทีที่รองประหลัดกระทรวงยุติธรรมได้เจอนายพิชิตและครอบครัว
กอดเลยนะคะกอดให้กำลังใจนะคะ
แล้วก็บอกว่ายินดีด้วยที่ตอนนี้ได้รับอิสรภาพแล้วเนี่ยค่ะ
คือท่านรองประหลัดธวัชชัยไทยเขียวเนี่ย ท่านก็ดูไทยรัฐนิวโชว์นะ
ตอนที่เห็นเรานำเสนอข่าววันแรกเลยเนี่ยท่านก็ส่งข้อมูลมาให้กับทีมข่าวของเรา
แล้วก็บอกว่าคดีนี้เดี๋ยวทางกองทุนยุติธรรม
ซึ่งเขามีสำนักงานอยู่ทั่วทุกจังหวัดเดี๋ยวจะไปช่วยดูให้
เดี๋ยวจะไปคุยกับทางนายพิชิตในเรือนจำธัญบุรี
แล้วจะหาทางเอาเงินจากกองทุนมาช่วยประกันตัวให้ ใช่ค่ะตอนแรกจะไปช่วยประกันตัวแต่ว่านายพิชิตได้รับการปล่อยตัวออกมาก่อนวันเดียววันเดียวเลย นะคะทีนี้ค่ะนายธวัชชัยให้ ครับ
ข้อมูลแบบนี้นะคะกรณีของนายพิชิตที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำอำเภอธัญบุรี
ไม่สามารถขอรับเงินเยียวยาจากการติดคุกโดยไม่ได้กระทำความผิด
ตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่าย
แก่จำเลยในคดีอาญาได้ค่ะเพราะว่าตามกฎ
หมายคนที่จะได้รับเงินเยียวยาในส่วนนี้ต้องเป็นจำเลยซะก่อน
แต่นายพิชิตยังอยู่ระหว่างส่งสำนวนคดีให้อายการ
ว่าจะสั่งฟ้องหรือเปล่าก็เลยยังไม่ได้เป็นจำเลยในคดี
แต่นายพิชิตยังมีสิทธิ์ขอรับเงินในลักษณะนี้ค่ะ
เป็นเงินช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรม
กรณีถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน
จะได้รับเงินชดเชยในหลักเกณฑ์เดียวกันก็คือ
ชดเชยการติดคุกโดยไม่ได้กระทำความผิดวันละห้าร้อยบาท
และค่าขาดประโยชน์จากการทำมาหากิน
ค่าแรงขั้นต่ำของแต่ละพื้นที่
อย่างน้อยคือวันละสามร้อยบาท
รวมแล้วอย่างน้อยก็คือวันละแปดร้อยบาท
นี่อยู่ในเรือนจำมาเดือนหนึ่ง นะคะ ครับ แต่ว่าคุณพิชิตเนี่ยไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ของพรบเงินช่วยเหลือผู้เสียหายคดีอาญาก็จึงไม่ได้รับเงินค่า ค่าทดแทนแล้วก็ ค่า ถูกคุมขังทั้งสองตัวเนี่ยไม่ได้นะฮะทีนี้ก็เหลืออีกช่องทางหนึ่งนะฮะช่องทางหนึ่งก็คือในกองทุนยุติธรรมเนี่ยมีเงินช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่ในส่วนของตรงนั้นเนี่ย
ต้องกลับมาดูอีกมาพิจารณาว่า
ที่พนักงานสอบสวนเขาควบคุมตัว

ถ้าเขาทำชอบด้วยกฎหมายไม่ได้เรื่องเป็นการกันแกล้ง

เนื่องจากว่าเราเป็นระบบกล่าวหาเนี่ยอันนี้ก็จะมี
ประเด็นต้องวินิจฉัยว่าจะได้หรือเปล่า

ต้องรอดูว่ากระบวนการทำงานของพนักงานสอบสวน

ค่ะสำหรับเงินช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมนะคะ
อาจจะต้องรอฟังผลการสอบสวนของตำรวจด้วยนะคะ
อย่างที่ท่านรองประหลัดได้บอกไปนะคะ
คาดว่าเดือนหนึ่งใช้เวลาไม่เกินนี้
แต่ก็อาจจะเสร็จภายในเจ็ดวันสิบห้าวันก็ได้นะคะ
แต่ถ้านายพิชิตต้องการจะฟ้องกลับ
พนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจชุดแรกที่จับกลุ่มใส่กุญแจมือแล้วก็แจ้งข้อหา

และถ้าไม่มีเงินค่าทนายความ
ร้องขอความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมก็ได้นะคะ

ที่สามารถทำได้แต่ว่าทางครอบครัวของนายพิชิตก็บอกตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ตั้งแต่ได้รับการปล่อยตัวออกมาว่าอยากจะให้เรื่องมันจบ
ก็คงจะไม่ไปฟ้องกลับอะไรตำรวจเขา
นายพิชิตกับภรรยานางสาวกัญญากรก็ขอบคุณนายธวัชชัยนะคะ
ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือตลอดจนเป็นธุระในการพิจารณาสิทธิ์เงินเยียวยาที่จะให้กับทางครอบครัว
ตัวภรรยาของนายพิชิตบอกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรกับการเรียกร้องขอเงินเยียวยา
จะได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไร
เพราะสิ่งที่ต้องการมาตลอดก็คือขอแค่ให้สามีได้ออกมาจากเรือนจำก็พอนะคะ
ทางตำรวจสพคลองหลวงจนถึงณขณะนี้ยังไม่ติดต่อไปยังครอบครัวของนายพิชิตเลยนะคะ
ไม่ได้ติดต่อไปขอโทษไม่ได้ติดต่อขอมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาอะไร
ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวหนูและหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม

วันก่อนผู้กำกับสพคลองหลวงบอกว่าพร้อมช่วยเหลือเยียวยาพร้อมจะขอโทษนะ

แต่เหมือนว่าถ้าได้มาที่สพคลองหลวงก็คงได้คุยกันอะไรอย่างนี้
วันนั้นไปก็ไม่ได้เจออีกก่อนหน้านี้

ทีนี้ค่ะพอหลังจากดำเนินการเรื่องเอกสารเสร็จเรียบร้อยจากที่กระทรวงยุติธรรมนะคะ
ทางครอบครัวของนายพิชิตก็จะกลับบ้านเกิดที่นครสวรรค์

แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปทำงานในพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ก็ใช้ชีวิตตามปกติต่อไปค่ะครับ
คืออย่างน้อยเรื่องนี้ก็ทำให้เราได้เห็นสามีภรรยาคู่หนึ่งนะฮะ ค่ะ
ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน

แต่ว่าข่าวสารทุกวันนี้บางทีโอ้โหเราเจอแต่ละคู่ก็นะ